ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่าสนไหม ไม่สนไม่

ก๊อฟเคยทำอะไรผิดแล้วแบบกลัวแม่ตีไหม?

ปั่นจักรยานไปเล่นเกมอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างนี้

คือเดินเตะสายไฟแล้วพัดลมมันคว่ำปากลงมา
ไอ้ใบพัดพัดลมมันแตกนะฮะ

กลัวล่ะแม่ตีแน่เลย

นี่คือกระดาษแผ่นเล็กแผ่นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ในกระดาษมีข้อความเขียนด้วยลายมือ
สารภาพผิดกับแม่

เพราะว่าทำใบพัดพัดลมแตก

แม่เอาตังค์ไปซื้อพัดลมใหม่นะ

นะครับแต่แม่อ่านแล้วปราบปลื้มแทบน้ำตาจะไหลเลยแหละนี่
คนเข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยอย่าง
เช่น ด่าลงไหมละนั่น ลูกก็ช่างเขียนเนาะกลัวแม่ดุ ตีไม่
ลงน่ารักมากมากมากมากมากน่ารักมากลูกอย่าด่าลูกนะซื้อ
ใบพัดใหม่ก็พอน่ารักแท้ลูกสาวนะฮะผู้สื่อข่าวติดต่อไปยัง
หมู่เก้า บ้านคลองยางนะครับตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัด
เพชรบูรณ์ไปเจอพี่น้ำอ้อยหอสูงเนินอายุสามสิบสามปีท่านนี้แหละครับ
แล้วก็น้องกระหนกวันฉายายนหรือว่าน้องเอิญอายุเก้าขวบเรียน
อยู่ชั้นปฐมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านคลองบงซึ่งเป็น
เจ้าของลายมือที่สารภาพผิดกับแม่ว่าทำใบพัดพัดลมแตกฮะพี่
น้ำอ้อยเล่าบอกว่าคิดไม่ถึงนะว่าลูกสาวจะทำในสิ่งที่
แม่เนี่ยจะปลื้มใจทุกวันตอนเช้าเนี่ยคือแม่จะรีดผ้าครับคุณผู้
ชมครับแต่พอมาเห็นแล้วต้องแปลกใจเอ๊ะมันมีกล่องอะไรเป็นกล่อง
พลาสติกใส่เงินอยู่ด้วยแล้วก็มีกระดาษแปะไว้ที่บนกระปุก
มีข้อความว่าแม่เอาตังค์ไปซื้อพัดลมใหม่นะหนูทำใบพัด
แตกอย่าด่าหนูนะ นะฮะจึงเดินมาดูที่พัดลมที่ตั้งอยู่หน้าเต็นท์
อ้าวใบพัดมันแตกจริงนะฮะพี่น้ำอ้อยบอกก็เลยรู้ว่าน้องเอ๋ย
นี่แหละสะดุดสายไฟครับแล้วพัดลมมันคว่ำหน้าลงมาใบพัด
มันก็เลยแตกซึ่งน้องเอิญก็รู้ว่าทำผิดแต่ไม่กล้าจะ
บอกแม่ตรงก็เลยใช้วิธีบอกเป็นตัวหนังสือแบบนี้แทนนะครับ
แล้วก็เอาเงินร้อยหนึ่งมาใส่ไว้ในกล่อง
พออ่านแล้วแม่ชื่นใจฮะปลื้มใจนะครับ

แม่วันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวที่น่ารักนะ
ถามคุณพ่อเบิร์ตคุณแม่ปุ้ยเห็นอย่างนี้ด่าลูกลงไหม

เคยมีแบบว่าทำจานแตกติดกัน
วันแรกวันที่สองก็ข่มใจเอาไว้
พอนึกในใจว่าเฮ้ยเราก็เคยทำแตก
แต่บางทีก็ต้องแบบว่าต้องสอนลูกให้รู้จักระมัดระวัง

บางทีก็รู้เป็นพระเอกเหมือนกัน ไม่ใช่ผู้ร้ายอย่างเดียว อ่า